จากข่าวที่คุณรสลินได้บอกคุณผู้ชมไปก็สืบเนื่องมาจากการเลือกตั้งทั่วไป
วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยให้เป็นโมฆะ
แล้วก็ส่งผลมาถึงคำตัดสินคำพิพากษาของสารดีการในวันนี้
ให้จำคุกพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาบนะครับซึ่งเป็นอดีตประธานกรกต.
แล้วก็นายปริญญานาสตรีซึ่งเป็นอดีตกรกตด้วย
จำคุกสองปีไม่รอลงอาญานะครับ
วันนี้ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูวิบากรรมของคดีประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
ของกรกตชุดนี้ติดตามจากรายงานครับ
ปฐมบทคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ชี้ขาดให้จำคุกพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภ
อดีตประธานกรรมการการเลือกตั้งและนายปริญญานาคชตรีอดีตกกต.คนละสองปี
โดยไม่รอลงอาญาพร้อมเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งคนละสิบปี
มาจากกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณในขณะเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
โจทยื่นฟ้องกรกตชุดที่สองในข้อหาไม่เร่งสืบสวนข้อเท็จจริง
ที่กล่าวหาพักไทยรักไทย ว่าจ้างพรรคแผ่นดินไทยและพรรคพัฒนาชาติไทย
ลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี สองพัน
ซึ่งเป็นคดีประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยอีกหน้าหนึ่งภายหลังพรรคฝ่ายค้าน
บอยคอตการเลือกตั้งในครั้งนั้น หลังจากรัฐบาลพรรคไทยรักไทย
ยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จนกลายเป็นวิกฤตการเมืองครั้งใหญ่
จุดชนวนให้การเลือกตั้งต้องถูกคว่ำ
โดยสารรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมคะ
เพราะกำหนดวันเลือกตั้งไม่เป็นธรรม จัดคูหาลงคะแนนไม่เป็นความลับ
และผลการสอบสวนมีพรรคการเมืองขนาดใหญ่ว่าจ้างให้พรรคการเมืองขนาดเล็ก
ส่งผู้สมัครเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผู้สมัครคนเดียวในหลายเขตเลือกตั้ง
ไม่เพียงแต่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะ
ยังส่งผลให้พรรคไทยรักไทยถูกคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
มติเอกฉันให้ยุบพักและตัดสิทธิ์เลือกตั้ง
กรรมการบริหารพรรค หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ในข้อกล่าวหาว่าจ้างพรรคการเมืองขนาดเล็กลงสมัครรับเลือกตั้ง
ขณะที่อีกคดีหนึ่งศาลฎีกาได้กลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
ที่เคยมีคำสั่งจำคุกทั้งสองคนเป็นเวลาสี่ปี
กรณีถูกกล่าวหาว่าตั้งใจเปิดทางให้ผู้สมัครรายเดิม
เวียนเทียนลงสมัครข้ามเขตเลือกตั้งได้
เพื่อช่วยให้ผู้สมัครจากภักดิ์ไทยรักไทย
เลี่ยงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดต้องได้คะแนนร้อยละยี่สิบขึ้นไป
ซึ่งพลตำรวจเอกวาสนาถึงกับเอ่ยปากหลังรอดพ้นวิบากกรรมในวันนั้นว่า
จะขอกลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างเงียบที่บ้านเกิด
คำพิพากษาครั้งนี้จึงเท่ากับเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า
การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นไปโดยมิชอบ
ตามคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน